เรื่องของสภาพอากาศนะคะมาดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้กันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ค่ะทั้งเหตุเพลิงไหม้โรงงานและบ้านเรือนของประชาชนนะคะ
ตรวจสอบที่อำเภอสะดาวค่ะจังหวัดสงขลานะคะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงแห่งหนึ่งอยู่ที่ใต้โรงแรมนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเข้าควบคุมเพลิงไหม้สถานบันเทิง
ถนนกาญจนวนิชอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะคะชื่อว่านายอภิชาติ

นายอภิชาติผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นเจ้าของสถานบันเทิงแห่งนี้แหละ
ถูกไฟลวกตามร่างกายและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสะดาวค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าสถานบันเทิงได้รับความเสียหายทั้งหมด
มูลค่าความเสียหายประมาณแปดแสนบาท
ซึ่งสถานบันเทิงแห่งนี้อยู่ระหว่างการตกแต่งแล้วก็จะเปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ส่วนที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
อันนี้เป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานนะคะ
ชื่อบริษัทบีโก้ปราจีนบุรีประเทศไทยจำกัด
บริษัทแห่งนี้อยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมสาม
ซึ่งโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่รับผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ไฟหน้ารถยนต์
ช่วงเกิดเหตุมีคนทำงานอยู่ด้วยนะและภาพน่ากลัวมากนะคะ
มีคนทำงานอยู่สองร้อยคน ทุกๆคนก็รีบอพยพออกมานอกโรงงานนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็สวนเข้าไปเพื่อที่จะไปทำงาน นี่ก็คือรถน้ำของเจ้าหน้าที่ ยี่สิบ
คันโดยประมาณนะคะเข้าไปฉีดสกัดเพลิงไม่ให้โหมลุกไหม้รุนแรง
ใช้เวลานานมากค่ะสี่ชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่เพลิงน่ากลัวมากนะคุณ หนักมากหนักมาก
เบื้องต้นพบว่าโซนผลิตรวมทั้งออฟฟิศถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดนะคะ
มูลค่าความเสียหาย สี่ร้อย ล้านบาท ส่วนพนักงานไม่มีใครเสียชีวิตนะคะครับ
แต่ว่ามีบางคนก็สำลักควันตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วด้านนายพิบูลหัตถกิจโกศล
ผู้ว่าปราจีนบุรีลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะคะไปพูดคุยกับผู้บริหารค่ะ
ทราบเพียงว่าเพลิงลุกไหม้จากโซนกลางของโรงงานก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องรอตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
จากเหตุเพลิงไหม้โรงงานมาดูเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้เองนะคะเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปฉีดน้ำ
สกัดไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงค่ะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
ควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะบ้านหลังนี้เป็นของนางรุ่งนภาจอมคำสิง
ซึ่งลูกชายเป็นเจ้าของบ้านคืออยู่ด้วยกันแม่ลูกเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังลูกชายบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงคล้ายระเบิด
จากบริเวณชั้นสองของบ้านแต่ว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไร
กระทั่งไปเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมานะคะ
รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุเบื้องต้น
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ส่วนบ้านที่สมุทรปราการนะคะมีอยู่หลังหนึ่งค่ะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันนะคะอยู่ในซอยพิทักษ์ธรรม
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายค่ะที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น
คือตรงนี้มันปลูกติดกันหลายหลังเจ้าหน้าที่พอรับแจ้งเหตุ
ก็พยายามรีบเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะ
ใช้เวลาสามสิบนาทีเพลิงสงบลง
จากการตรวจสอบพบว่ามีบ้านหลังติดติดกันเนี่ย
เสียหายไปห้าหลังด้วยกันเป็นบ้านไม้และยังแถมติดกันด้วยเนี่ยนะคะ
มันก็เพลิงทำให้เพลิงลุกลามได้อย่างรวดเร็วนะคะ
นายจรูนจันทวงชาวบ้านแถวนั้นเขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังตัดผมอยู่ในร้านใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าไฟไหม้
ไฟไหม้เขาและช่างตัดผมเลยตกใจนะคะไม่ตัดละผม
วิ่งออกมาดูพบว่าบ้านต้นเพลิงอยู่ห่างจากร้านตัดผมหลังเดียว
ก็เลยพยายามไปช่วยคนอื่นอื่นซึ่งเป็นเจ้าของบ้านซึ่ง
ที่กำลังถูกเพลิงไหม้อยู่เนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
สาเหตุก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ พูดถึงเรื่องของไฟไหม้เนี่ย
ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่นะหลายครอบครัวในสิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ไฟไหม้ครั้งเดียวมันไม่เท่ากับโจรขึ้นบ้านสิบครั้ง
เนี่ยค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะที่พูดแบบนี้เพราะที่
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครอบครัวที่คุณผู้ชมเห็นเป็นครอบครัวของนายชัยฤทธิ์เกตศรี
สี่ชีวิตกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านนะคะ
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดออกไปเก็บถั่วเขียวในไร่ ครับ
เพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกว่าบ้านไฟไหม้รีบกลับมาดูเลย
รีบแล้วแต่ก็ไม่ทันจริงเสียหายหมดแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลศาลาลายนำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับครอบครัวนี้
นอกจากนี้ยังทราบว่าแม่ของนายชัยฤทธิ์ก็คือนางถันเกตศรีอายุ แปดสิบสอง ปี
อยู่ในสะแก้วคืออยู่ต่างจังหวัดไปนะ
เสียชีวิตในวันที่บ้านเนี่ยเกิดไฟไหม้ด้วย อืม
สองเหตุร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ภายในวันเดียวนะคะ

บัญชีธนาคารออมสินสาขาชนแดนค่ะ
บัญชีบัญชีนี้นะคะเด็กหญิงชนนิการเกรดศรี
เลขที่บัญชีค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะคะ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะช่วยกันนะคะ